ไปดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์พ่อค้าขายไก่ทอดค่ะ
ใช้มีดจ้วงแทงอดีตสมาชิกสธเมืองระนอง

ล่าสุดค่ะญาติของคนก่อเหตุเนี่ย
ก็นำคนก่อเหตุเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
คือญาติบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ
แล้วตอนที่ไปก่อเหตุแบบนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ตัวคนก่อเหตุก็ไม่รู้ตัวด้วยนะคะ
ว่าตัวเองทำอะไรลงไปญาติบอกแบบนี้นะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจนนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
ก็ไปพบผู้ดูแลสถานบันเทิงนะคะได้มีการเปิดภาพนี้แหละค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่ คนที่ถูกแทงก็คือ
นายสุพศวนิชพัฒน์หรือโกเจ้า
เป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนอง
แล้วก็เป็นอดีตเลขานุการนายกอบจระนองนะคะ

ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยโกเจ้าเนี่ยนะคะได้มีการยืนพูดคุยกับพนักงาน

จากนั้นคนก่อเหตุก็คือนายไกรสอนศรีสกุลอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ

ก็ขี่รถจักรยานยนต์เลยจากร้านไป
ไปจอดแล้วก็เดินย้อนกลับมา
นายไกรสอนคนก่อเหตุยกมือไหว้แล้วก็มีการยืนพูดคุยกันก่อนนะคะ
ก่อนที่จะชักมีดออกมาจ้วงแทงอดีตสอทอ
ที่กลางหลังแล้วก็ชายโครงรวมกันสองแผล

แทงเสร็จแล้วก็วิ่งหนีหลบไปนะคะ
ทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ให้ดูต่างหน้าก็คือไว้จุดเดิมนั่นแหละค่ะ
ทีนี้กาดของร้านก็พยายามที่จะวิ่งไล่ไป
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าผับแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองนะคะ
พยายามวิ่งไล่แต่ก็ไม่ทันค่ะ
ผู้บาดเจ็บก็คือสทเจ้าเนี่ยตอนที่โดนแทงแล้วเนี่ยถือว่ายังมีสติดีนะคะ
ร้องบอกว่าตัวเองถูกแทงตัวเอง ได้ให้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
นำตัวไปส่งโรงพยาบาลระนอง
คือตอนที่ถูกแทงก็พยายามบอกคนอื่นนะว่าผมถูกแทง
ใครก็ได้ช่วยทีช่วยพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยนะคะ
ที่สุดแล้วก็มีคนให้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พาตัวไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งตอนนี้สทเจ้าอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ยังต้องให้แพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าแผลที่โดนแทงเนี่ยก็คือขนาดใหญ่เป็นแผลชะกันนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามคนที่ดูแลสถานบันเทิงหน้าจุดเกิดเหตุ
บอกว่า คนร้ายน่าจะมีการวางแผนล่วงหน้ามา
เพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านมาก่อน
เลยไปค่ะจอดรถห่างจากร้าน
เลยไปแล้วก็เดินย้อนกลับมาลงมือนะคะ
คือสื่อบางสำนักรายงานบอกว่า
สทเจ้าเป็นผู้ติดตามหาเสียง
ให้กับผู้สมัครพักภูมิใจไทย
เรื่องนี้เนี่ยสทเจ้ายืนยันเลยนะคะบอกว่าไม่เป็นความจริง
เพราะหลังจากที่พ้นตำแหน่งเลขานุการนายกอบจระยองระนอง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยว
ก็ไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับการเมืองอีกเลย
ยังคงมาดูแลสถานบันเทิงทุกวัน

นางจินตนาศรีสกุลอายุห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
มอบตัวกับตำรวจสพเมืองระนอง

คุณแม่ก็คือคนที่ไปมอบตัวเนี่ยนะคะ

เคยรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราธานี
ก่อนที่จะถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลระนอง
ลูกชายมีพฤติกรรมคือหวาดระแวง
แล้วก็มีปัญหาครอบครัวหลังจากที่ถูกภรรยาทิ้งไป
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็พยายามถามลูกชายนะคะว่า
ทำไมถึงไปก่อเหตุไปก่อเหตุเพราะอะไร
เจ้าตัวก็คือนายไกรสอนพยายามบอกว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตอนที่ตัวเองลงมือก่อเหตุเนี่ย
คือลงมือไปได้ยังไงก็ไม่มีสติก็ไม่รู้ตัวนะคะ
คุณผู้ชมมายกมือแบบนี้นะคะยกมือไหว้สทเจ้าอะค่ะ
ก่อนนะ เออ สุดท้ายก็เอามีดที่ตัวเองพกมา
จ้วงแทงก็เลยเนี่ยวงแตกจ้าละวันกันแบบนี้นะคะ
แม่ของคนก่อเหตุบอกด้วยนะคะว่ายอมรับผิดในสิ่งที่ลูกชายก่อเหตุ
เพราะว่าทางครอบครัวก็รู้จักกับสทเจ้าเป็นอย่างดี
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน

ตำรวจบอกว่าก็ได้มีการแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนนะคะ
ก็คือพยายามฆ่าแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ